พาคุณผู้ชมไปดูจุดผ่านแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียทางตอนใต้กันหน่อยนะคะ

เป็นด่านชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียปิดนะคะ
ห้ามประชาชนทั้งสองประเทศเข้าออกระหว่างกัน
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
แต่ยังคงอนุญาตให้ขนส่งสินค้าได้ตามปกติ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ต้องมีการผ่านด่านตรวจคัดกรอง
จากเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่ออย่างเข้มงวดและเข้มข้น
ล่าสุดคุณผู้ชมประกาศล่าสุดจากทางการไทยนะคะ
บอกว่ามีการเปิดด่านสี่แห่งด้วยกัน
เพื่อให้คนไทยจากประเทศมาเลเซียสามารถเดินทางกลับเข้าประเทศได้

จุดแรกก็คือ หนึ่ง ท่าเรือตำมะลังจังหวัดสตูล
ด่านวังประจันทร์จังหวัดสตูน
ด่านสะดาวจังหวัดสงขลา
ด่านสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
เปิดสี่ด่านนี้ให้คนไทยสามารถ
แต่ทุกคนต้องมีใบรับรองแพทย์
และหนังสือรับรองการเดินทางกลับ

ออกให้โดยหากไม่มีเอกสารเหล่านี้

ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยโดยเด็ดขาดค่ะ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ด่านวังประจันทร์อำเภอควนโคนจังหวัดสตูนกันหน่อยนะคะ
จุดนี้เป็นด่านการค้าชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานคึกคักเป็นพิเศษ
มีเจ้าหน้าที่กว่าร้อยคนค่ะต้องร่วม
ร่วมด้วยช่วยกันตรวจคัดกรองป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
คึกคักล่ะเพราะเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งบอกว่า
มีลูกเรือประมงไทย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนจากรัฐเปรักของมาเลเซีย
ขอเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยผ่านด่านกังเกลียนรัฐเปอร์ลิสของมาเลเซีย
เข้ามาทางด่านวังประจันทร์ของจังหวัดสตูนของไทยนะคะ
ลูกเรือทั้งหมด เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องผ่านการคัดกรองโรค ห้า ชั้นด้วยกัน
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำสำหรับขั้นตอนต่าง
โดยเฉพาะการกักตัวเองไม่ให้ออกไปไหนเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน
หลังจากที่กลับคืนสู่ภูมิลำเนานะคะ
เพราะถือว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ